ขณะที่วันนี้สารรัฐธรรมนูลมีมติเป็นเอกฉันนะครับรับพิจารณาคำร้อง
ที่กรกตยื่นเรื่องให้พิจารณาสถานะของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะครับ
ว่าขาดคุณสมบัติในการเป็นผู้สมัครสอสอจากปมการถือหุ้นสื่อหรือไม่
ขณะที่นายธนทรเปิดแถลงข่าวนะครับยืนยันว่าจะเดินหน้าทำงานการเมืองต่อ
และขณะนี้ขอเดินหน้ารวบรวมเสียงสนับสนุนในการให้ตัวเองเป็นนายรัฐมนตรี
เพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช เจาะประเด็นจากรายงานครับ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
ต้องสะดุดเพราะอาจขาดคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง
จากกรณีถือหุ้นในบริษัทวีลัคมีเดียที่วันนี้ศาลมีมติเอกฉันท์รับคำร้องไว้พิจารณา
และให้สอสอป้ายแดงที่ชื่อธนาธรยุติการปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย
นายธนทรในฐานะผู้ถูกร้องสามารถยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาได้
ภายใน สิบห้า วันนับจากนี้
เจ้าตัวแถลงไม่เห็นด้วยกับมติของสารรัฐธรรมนูล
ยืนยันอนาคตใหม่จะผลักดันธนทรเป็นนายกรัฐมนตรี
พร้อมเปรียบเทียบคดีของตัวเองและนายดอนปรมัติวินัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ที่เกิดขึ้นและจบลงในที่เดียวกัน เปรียบเทียบกับกรณีของคุณดอนปรมัตถ์วินัย กรณีของคุณด
ใช้เวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด วัน
จากกกตจนถึงศาลรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่วันแรกที่ถูกร้องเรียนที่กกตจนถึงศาลรัฐธรรมนูญ กรณีของคุณดอนใช้เวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด วัน กรณี
ของผมตั้งแต่กกต.
รับเรื่องจนถึงศาลรัฐธรรมนูญ เริ่มที่เดียวกันจบที่เดียวกันใช้เวลา ห้าสิบสาม วัน จำนวนวันที่แต
ออนไลน์ต่างแห่ติดแฮสแท็ก
สแตนวิทธนทรหรือยืนเคียงข้างธนทร
ต่อกรณีการรับคำร้องไว้วินิจฉัย

และมีการแสดงความเห็นกันอย่างกว้างขวาง
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากร

และเป็นอดีตกรรมการการเลือกตั้งมองว่า

จะทำให้พักอนาคตใหม่ขาดไปหนึ่งเสียง
ในการโหวตประธานสภาผู้แทนราษดร

เพราะสารให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ทันที

แต่นายธนทรยังน่าจะมีสิทธิ์ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะอยู่ในบัญชีผู้ถูกเสนอชื่อของพัก

และที่น่าตื่นเต้นคือการเลือกตั้งซ่อม

คะแนนของพักสีส้มจะแปรเป็นน้อยลง
หรือกลายเป็นท่วมท้นอย่างถล่มทลาย
ต้องจับตาว่า ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้
นายธนทรจะสามารถเข้าร่วมพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภา
และเข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ได้หรือไม่

เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า
ยังไม่ได้รับหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการจากสารรัฐธรรมนูล

นายธนทรยังสามารถเข้าร่วมงานพิธี
และต้องกล่าวคำปฏิญาณตนในการประชุมสภาก่อนยุติการปฏิบัติหน้าที่

กระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อม
ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้

เป็นขุมกำลังของพรรคอนาคตใหม่

เจ้าหน้าที่จึงถอนกำลังกลับไป